อีกเหตุการณ์หนึ่งที่นครราชศรีมานะครับผู้หญิงคนหนึ่งเขาออกมาแฉ
บอกว่าถูกอาจารย์แม่เป็นอาจารย์แม่ลวงโลกหลอกให้เขาไปทำเสน่ห์นะ
ด้วยการเอาตุ๊กตาผีเนี่ยมาซ่อนเอาไว้ใต้หมอน
บอกจะทำให้ผู้ชายรักผู้ชายหลงอืมนี่จะหลงแบบหัวปักหัวปั๊มค่ะนะฮะ
หมดตัวไม่เห็นมีใครมารักหัวปากหัวปำเลย
ค่ะ ผู้ชงผู้ชายไม่มาหาเลยเนี่ยฮะเธอก็เลยบอกว่าขอออกมาตีแผ่
ออกมาแฉหน่อยเถอะนี่ฮะตุ๊กตาลงอัคระนะฮะ
เห็นไหมมีปิดทองด้วยมีสายสินผูกมัดเอาไว้ด้วยนี่บางตัวก็เป็นอย่าง
เห็นไหมสักลงอัคราอะไรไว้เต็มเลยนะครับผู้เสียหายผู้หญิงคนหนึ่ง
นะครับบอกว่าโดนผู้หญิงที่อ้างว่าเป็นอาจารย์แม่หลอกให้ซื้อ
บอกว่าเป็นตุ๊กตามหาเสน่ห์ อ้างว่าทำให้คนรักคนหลงเสริมโชค
ลาบสุดท้ายได้มาไม่เห็นเป็นตามที่โฆษณาชวนเชื่อไว้เลย นี่ฮะ อืม
วันนี้คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปดูหน่อย
นะครับผู้เสียหายสมมุติว่าชื่อคุณอุ้มก็แล้วกันนะเธอเป็น
หญิงสาวนะครับเธอบอกว่ารู้จักกับอาจารย์แม่เนี่ยจากเพื่อนคน
หนึ่งนะ อ้างว่าอาจารย์แม่นี่ดูดวงแม่นมากแล้วก็นัดให้ไปเจอที่
เทวาลัย ครั้งแรกไปถึงดูดวงก่อนเปิดไพ่ก่อนค่าดูดวงนี่สอง
บาท แล้วอาจารย์แม่ทักเธอว่าโอ้โหหนูนี่ดวงดีนะมีผู้ชาย
เกื้อหนุนนะ แล้วก็ทักว่าเออ เคยทำทำท้องทำแท้งอะไรหรือเปล่า คือตกใจ
เธอบอกยอมรับว่าเออมันก็เคยมีเธอก็ตกใจนะครับแล้วก็ชัก
ชวนให้ทำพิธีแก้กรรมสามพันบาททำพิธีลักษณะแต่เธอบอกขอผ่อน
จ่ายนะขอผ่อนจ่ายนะอาจารย์ไม่มีเงินนะอาจารย์บอกเอาอย่างนี้
สินะลองเอารถไปจำนำก็ได้นะ ถ้าเอารถไปจำนำเนี่ยแล้วจะได้
มีงงมีเงินเผื่อมาทงมาทำพิธีอะไรกับอาจารย์แม่เนี่ยหลัง
จากนั้นจะได้เงินคืนเป็นเท่าทวีนี่ฮะแล้วก็ชักชวนให้ปิดทอง
อีกปิดทองตรงแถวหน้าอกนะฮะแถวหน้าอกตรงส่วนของผู้หญิง
อะไรประมาณเนี้ยปิดทองที่หน้าด้วยที่ลิ้นด้วยนะกรอกน้ำใส่ปาก
ให้กินอีกแต่ละครั้งก็เสียค่าครูอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ
บ้างสามพันบ้างอะไรก็ว่าไป อาจารย์แม่ทำพิธีปั้นตุ๊กตา
เป็นตุ๊กตาก้อนดินน้ำมันนะฮะแล้วก็มีสีชมพูกับสีฟ้าสอง
ตัวผูกกับสายสินมีเส้นผมมีตะปูตอกนะบอกตัวสีฟ้าเป็น
ตัวแทนผู้ชายนะครับทำพิธีลากไส้เทเลือดอะไรโอ้เยอะแยะไปหมด
เสียเงินอีก เสียเงินอีกนะครับ ให้เอาไข่มาลงยันอัคระ
แล้วใช้กางเกงในห่ออีกนะบอกให้ทำแบบนู้นทำแบบนี้เธอบอก
โอ้โหคือสุดท้ายเนี่ย ถึงขั้นบอก ให้เอาของต่างที่ทำเนี่ย
ไปฝังดินเหยียบสามครั้ง ท่องว่ารักกูหลงกูให้เงินกูเชื่อฟังกู

เขาบอกว่ามันมีวิญญาณมีจิตวิญญาณอยู่ข้างในข้างในนี้คือจิตวิญญาณ
เราก็เริ่มกลัวแล้วเอามาทีแรกอะ
เราออกเข้าตู้เลยปิดตู้เลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
คราวนี้ก็เลยแบบทำไงไปหาเสื้อหาผ้ามาให้ใส่ดีกว่าอะไรอย่างนี้
ก็เลยลองเอาก็เอาวางไว้ดูวางวางไว้เฉยก็ไม่ได้มีอะไรอะค่ะ
ตัวนี้ค่ะ คือไข่ ไข่ที่เขียนเหมือนอักขระค่ะ

แต่เขาเรียกเราไปเอาแล้วเขาบอกว่า ตัวนี้อีกสามพันบาทค่ะ
เรียกเราไปเอา จ่ายเงินสดสามพันบาท
เธอก็บอกได้มาหลายสิ่งหลายอย่างเสียเงินไปหลายสิ่งหลายอย่าง
แต่ไม่เห็นมีใครมารักมาหลงนะฮะแล้วก็ไม่ได้รวยขึ้นด้วยนะครับ
เอามาให้ดูหลายอย่างก็เลยบอกอยากขอร้องเรียน

คุณสุชาดาก็เลยต้องไปหาอาจารย์แม่หน่อยนะเขาชื่ออาจารย์ดวงนะฮะ
อาจารย์ดวงบอกวันนี้ยังไม่พร้อมเปิดสำนักให้ดูนะ
ศิษย์ไม่อยากให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
รับว่าทำพิธีให้กับทางอุ้มเนี่ยเขาจริงแต่ไม่ได้หลอกลวงนะ
เขามาขอให้ช่วยก็ทำให้นะครับ
หลายสิ่งหลายอย่างนะที่ทำให้ไปลองฟังแล้วกันนะครับ
คือเขามาวันแรกเนี่ยเขาเข้ามาใช่ไหม
เขาก็อยากดูดวงก่อนอย่างที่เขาพูดถูกต้อง
แล้วทีนี้เสร็จปุ๊บเขามีการทำแท้งอะไรอย่างนี้

การทำแท้งคือการตัดกรรมคือการส่งกระทง
เขาบอกเขาไม่มีเงินแม่ก็บอกไม่มีเงินก็อย่าเพิ่งทำ
แต่เขาบอกว่าเขาจะไปหามาเขาจะทำ
เขารั้นที่จะทำนี่เรื่องคือเรื่องจริง
ไปศึกษาเอาไปดูประวัติเขาเอาว่าเป็นไงกับประวัติแม่

เพราะว่าถ้าถามว่าแม่บอกว่าทำผู้ชายกลับมาได้ไหม

ว่าสิ่งที่แม่แนะนำคนอื่นไปหมายถึงลูกศิษย์คนอื่น
ให้ทำแบบนี้แบบนี้เขาก็ประสบความสำเร็จกันนะนาง
ไม่เคยมีใคร ไม่มีใครมาหักหลังแบบนี้
เพื่อนของคุณอุ้มเนี่ยเขาเป็นสิทธิ์เอกของอาจารย์แม่นะ

ไม่ได้หลอกเพื่อนให้มาเป็นเหยื่อของอาจารย์นะ
แต่เพื่อนเนี่ยมีปัญหาก็เลยมาขอร้องให้ช่วยนะ

ที่ถูกหาว่าเป็นนางนกต่อเป็นแก๊งต้มตุ๋นอะไรอย่างนี้

เพื่อที่จะชักนำพาให้ใครต่อใครไปทำในสิ่งที่ไม่ดี
มันถามพี่ว่าอาจารย์แม่เขาเป็นยังไง
เขาโอเคไหมถามว่าความรู้สึกกูกับแม่โอเคนะ
ในเรื่องของความรู้สึกที่กูรักกูศรัทธา

เราพาเข้าไปเพราะคือเราไม่ได้
มึงต้องไปนะต้องไปหาแม่ไปทำนู่นทำนี่กับแม่
แล้วได้อะไรจากแม่ได้เปอร์เซ็นต์ได้ค่าหัว
มันไม่ใช่ค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้
ก็คือเธอบอกว่าเธออยากให้หมอปลามือปราบสัมภเวสีเนี่ยมาตรวจสอบให้หน่อยมาดูให้หน่อยนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้หมอปลาเนี่ยจะไปที่โคราชนะฮะ
เพื่อจะไปพิสูจน์สำนักของอาจารย์ดวงหรือว่าอาจารย์แม่นะ
คือทางอาจารย์ดวงบอกว่ามาได้แต่ไม่ขอคุยด้วย
เพราะว่าทนายของอาจารย์แม่เนี่ยบอกเอาไว้อย่างนี้
ก็เดี๋ยวก็ดูพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะฮะเพราะว่าผู้เสียหายเขาบอก
เขาอยากจะให้หมอปลามาช่วยดูให้ เราก็ให้ฟังทั้งสองมุมแล้ว ค่ะ
แต่หมอปลาไปพรุ่งนี้จะได้คุยไม่ได้คุยว่ากันอีกทีก็แล้วกันนะฮะ